ตลาดก็เป็นเรื่องระหว่างแม่ค้ากับแม่ค้านะคะ ฝ่ายหนึ่งขายน้ำอ้อย อีกฝ่ายหนึ่ง ครับ
ทำร้ายร่างกายกันนะคะฝ่ายหนึ่งหัว
โนอีกฝ่ายหนึ่งถูกแทงค่ะ นี่แหละค่ะ อย่างที่บอกฝ่ายหนึ่งถูกแทง

สองฝ่ายเนี่ยนะคะก็คือ
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นสามีภรรยากันนางบุญกองกับนายคำรณ
อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นแม่ค้าขายส้มโอส้มโอชื่อว่าวันเพ็ญนะคะสองคนนี้ก็
สองฝ่ายมาเจอกันที่ตลาด
ก็เลยเหมือนกับว่า มีปัญหากัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
เรื่องการจอดรถนี่แหละมาขวางทางซื้อขาย
ขวางลูกค้ากันนะคะก็เลยมีปัญหากันมาตลอด
กระทั่งเมื่อวานนี้ตอนสองทุ่มเนี่ย
มาเจอหน้ากันที่ตลาดคำไฮ
ก็เลยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างในคลิป
คือ ทางสองสามีภรรยาที่ขายน้ำอ้อยเนี่ย
จอดรถต่อว่าแม่ค้าขายส้มโอคุณวันเพ็ญ
คุณอำเพ็ญก็เลยไม่พอใจเอาเท้าถีบมอเตอร์ไซค์
สองคนนี้ก็ไม่ยอมหยิบไม้ตีสวนกลับไป

อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยคว้ามีดแทงสวนกลับไป

พอตำรวจมาถึงเนี่ยนะคะแม่ค้าพ่อค้าในตลาด
ช่วยกันหามีดปอกส้มโอที่ใช้ก่อเหตุค่ะ
สุดท้ายไปเจอตกอยู่กับพื้น
ใกล้กับบึงนะคะก็เก็บให้ตำรวจเป็นหลักฐานนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะแม่ค้าถั่วต้มก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
บอกว่าสองฝ่ายเนี่ยทั้งคนขายน้ำอ้อยคนขายส้มโอ

คนแถวนี้เขาก็พยายามห้ามปลามไม่ให้บานปลาย
แต่ว่าก็เนี่ยค่ะก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะหยุดไม่ได้ค่ะ
แล้วมีวันลูกค้าจอดรถแล้วรอน้ำอะน้ำเนี่ยนะครับ

ก็พูดจาทะเลาะเทอะด่าด่ากันทุกวันเลย
อย่างนี้อย่างนู้นพูดด่าแบบฉาบเลยนะหนูก็ฟังอยู่หนูขาดหนูก็ฟังอยู่
กะแล้ววันนี้ต้องมีปัญหาใช่จริง
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปดูที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ยังพบว่ารถกระบะขายส้มโอนี่ยังจอดอยู่นะคะ
แต่ว่ารถขายน้ำอ้อยสดได้เคลื่อนย้ายออกไปแล้ว
ส่วนทางคดีตำรวจบอกว่าทั้งคนเจ็บและคนก่อเหตุ
ยังไม่มีใครมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนะคะ
ตำรวจก็เลยลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน

ให้ปากคำเพิ่มเติมก่อนค่ะ